ถึงวาเลนไทยพรุ่งนี้ซะหน่อยก็ไม่ได้
แพรรี่ไพรวันหวานนำมาแต่ไกลเลยนะคะ
ไล่ตั้งแต่มีการโพสต์ข้อความลุ้นว่า
วาเลนไทยนี้จะยังโสดต่อไปหรือเปล่า

รักใครก็บอกเขาไปค่ะจบ

พรุ่งนี้รู้แน่มัวแต่อึกอึกอักอัก

แพรรี่เขาโพสต์อะไรมีใครเอาดอกกุหลาบ

ข้อความอะไรบอกเอาไว้ที่ในตู้เย็นใช่ไหม
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่อันนี้นี่นี่ส่งดอกไม้อันนี้คุณคุณแพรเรียส่งเอง
กันนะคะจากพี่แพรรี่นี่ทางร้านบอกพรุ่งนี้เที่ยงนะคะ
เสร็จปุ๊บวันนี้เจ้าตัวโพสต์ข้อความเป็นรูปกุหลาบช่อโตบอกทำดีที่สุดแล้วนะบอกตัวเอง
แล้วบอกสวยจังเลยไม่รู้ว่าคนได้จะชอบมันไหม
จนกระทั่งแฟนคลับที่รอลุ้นตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้หลับไม่ได้นอนตามส่องไอจีอยู่เนี่ยค่ะ
หัวใจสี่ดวงพร้อมกับหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง

กำลังถือช่อกุหลาบที่เหมือนกับที่คุณแพรรี่ลงเอาไว้
ที่เขาส่งไปให้แล้วบอกอะไรนะเป็นแฟนกันนะครับเนี่ยเหรอ

เป็นแฟนกันนะคะจากพี่แพรรี่อะผู้ชายคนนี้ถือช่อกุหลาบไม่พอ
ถือการ์ดให้เห็นชัดถ่ายคู่กันหน้าอีกต่างหาก
หลายคนก็สงสัยบอกใครอะใครอะแฟนหรือเปล่าอายุเท่าไหร่

คุณแพรรี่ไปคอมเมนต์ในเน็ตบอกในเน็ตชาวเน็ตบอกว่าอ๋อคนในรูปอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
แล้วก็ถามชาวเน็ตว่าที่ดินแถวบุรีรำแพงไหมค
คะ เขาเลยเรียกว่าพี่แพรรี่ใช่ไหม
ล่าสุดนี่ล่าสุดในล่าสุด
คุณแพรรี่โพสต์ข้อความสั้นบอกว่า
บุรีรำทั้งใจค่ะ จบ
นี่เป็นตัวอักษรสีขาวบนพื้นหลังสีชมพู
ต้อนรับวันวาเลนไทยแบบเต็มคาราเบลสุดไปเลยนะคะ
ยังนะยังมีล่าสุดในล่าสุดในล่าสุดอีกนะ

ใช่ค่ะอยู่บุรีรำแน่แล้วล่ะถ้าบอกบุรีรำทั้งใจขนาดนี้
ล่าสุดนะฮะช่วงค่ำนี้เอง
แพรรี่โพสต์คลิปวีดีโอ

อรัชพรใจไม่แข็งเนี่ยดู
มันหวานเหลือเกินเออนี่
เหมือนกับเขาจะตอบรับว่าเป็นแฟนกันแล้วด้วยซ้ำ

เราเป็นอะไรกันนะคะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ๊ย เมื่อกี้ใครพูดว่าเป็นแฟน โทษนะทำไมเสียงขึ้นเหินสูงจังเลยอะเขินเหรอ คือทางทางนู้นเนี่ยบอกถ้าอ่านปากทางนู้นเนี่ย น่าจะบอกว่า เออ
เป็นแฟนหรือเปล่าเพราะว่าเสียงเป็น
แฟนนี่คือเสียงทางนี้ใช่ไหม ทางนู้นเลยเหรอ ไม่เสียงทางเสียงผู้ชาย เสียงผู้ชายเอาดูใหม่ดูใหม่ อ๋อหรือทางนู้นเขาเขินๆเขาหัวเราะหัวเราะอยู่ แต่เสียงเหมือนมันเหินขึ้น อุ้ยตายแล้วดูสิ อ่าก็มีคนเข้ามาคอม

หลังจากที่คุณแพรรี่ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
อ่านี่นี่เขาบอกอะไร
แล้วคุณคุณแพรรี่บอก
พอค่ะโพสต์สุดท้ายแล้วจบอ๋ออีซอขยี้ข่าว
อีซ้อขยี้ข่าวสองมาบอกแหม สั่งน้ำพริกไปยังไม่ได้ของอย่างนี้นี่เอง
รีบไปแพ็คของค่ะปล่อยรอนานรอบนี้จะใส่ลูกนิมิตลงไปในน้ำพริกนะคะ
อีซ้อขยี้ข่าวนี่อีซ้อนี่ก่อนนะ
แหมไปขวางเขาเนอะพี่แพรรี่ก็เลยบอกว่า
ซ้อคะพรุ่งนี้หนูจะกลับมาเป็นปกติค่ะ
อ้าว